เพื่อนบ้านดีชีวีมีสุขอันนี้ของจริงนะ
คือเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะไม่อยู่บ้านห้า
วันไงดีไม่ได้อยู่ตั้งห้าวันเลี้ยงแมวไว้ด้วย

ห่วงว่าใครจะให้อาหารใครจะให้น้ำไหม

เอากุญแจเนี่ยให้เลยนะเขาไว้ใจกันมาก
แล้วเปิดดูกล้องวงจรปิดภาพที่เห็น

ค่ะ หืม โครงการฝากบ้านไว้กับยาย
ยายเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเรา
คือเราไปเที่ยวต่างจังหวัดห้าวัน แล้ว
เราอะเป็นห่วงน้องแมวกับแฮร์รี่ด็อกในบ้าน
เราก็เลยฝากกุญแจไว้กับยาย
เพื่อแค่ให้แวะมาดูน้องแมวหน่อย

เดินเข้ามาก็คือให้อาหารปลาแล้ว
เข้ามากวาดบ้านต่อให้อีกจ้า
กวาดไปเล่นกับน้องแมวไป
แล้วแมวเราก็อ้อนยายซะเหลือเกิน
ดูดิพันแข้งพันขายายก็ยิ่งเดินไม่ค่อยไหว

ย แล้วก็มากวาดต่อ
กวาดสะอาดกว่าตอนที่กูอยู่บ้านอีก
หลังจากนั้นยายก็หายเข้าไปข้างบ้าน
ออกมาพร้อมกับสายยางจ้ารดน้ำต้นไม้
ไม่ต้องย้ายคุณยายอยู่ไหนเดี๋ยวเบิร์ตจะไปรับ
เบิร์ตจะไปรับมาอยู่บ้านเบิร์ตเลย

ไม่ใช่ญาติกันที่ดอมถามใช่ญาติกันหรือเปล่า

เป็นเพื่อนบ้านแล้วดูสิ่งที่ยายทำดิ
กวาดบ้านให้ ให้อาหารแมว
ให้อาหารแพรรี่ด็อกออกไปรดน้ำต้นไม้ให้ทิ้งขยะให้
แล้วยายมาทำแบบนี้ทุกวันห้าวัน
คิดดูสิยายไม่ได้ได้อะไรเลยอะค่ะ ใช่น่ารักมากจริงๆนะคะ น่ารักจังเลยอะ
ก็อย่างที่บอกแหละเพื่อนบ้าน เอาแมวแมวอย่าไปป่วนยาย
อันนี้ตอนให้อาหารพาริด็อกที่อยู่ในกรงเนี่ยนะคะ

แล้วชาวเน็ตมาชื่นชมคุณยายเยอะมากจริง
บอกว่าเพื่อนบ้านดีเป็นสีประเสริฐมากค่ะ
นี่นี่เพื่อนบ้านหรือญาตินะทำไมถึงน่ารักขนาดนี้
ล่าสุดนะเราได้คุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะคุณบารเมษ
สาธิตคุณเล่าให้ฟังบอกว่าโหย
เรื่องก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ
เนี่ยผมกับแฟนเนี่ยไปเที่ยวช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาที่ผ่านมา
ผมทำยังไงดีฝากไว้กับยายตุ๊กละกัน
ตุ๊กเป็นเพื่อนบ้านผมยายแกอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว

แล้วก็มีแพรรี่ด็อกอีกตัวนึงนะมีปลาหน้าบ้านด้วยนะยาย
แต่ยายไม่ใช่แค่ให้อาหารให้น้ำเท่านั้นไง
ดูแลบ้านให้กวาดบ้านเก็บขยะ
ทิ้งให้อาหารสัตว์เล่นกับน้องแมวลดน้ำต้นไม้

และที่อึ้งเนี่ยคือยายตักแบบตักอึน้องแมว
เออตักทรายแมวกระบะทรายแมวให้ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คือมีเพื่อนบ้านดีบางคนบอกว่า
ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
ถามว่าคุณปรเมฆสนิทกันได้ยังไง
สนิทกับคุณยายได้ยังไงบอกอ๋อ
จริงเริ่มต้นมาจากเรื่องของแมวเลย
ตุ๊กแกก็รักแมวเหมือนกัน

แต่ตอนแรกผมช่วยรักษาและผมช่วยดูแล
ยายตุ๊กแกก็บอกว่างั้นเดี๋ยวยายรับโกโก้ไปเลี้ยงต่อละกัน
ทีนี้แหละจุดเชื่อมกันก็คือเรื่องของแมว

ถามยายตุ๊กบ้างยายตุ๊ก ยายตุ๊กมาช่วยแบบนี้นี่คือยายตุ๊ก

ยายห่วงแมวแล้วยายรู้ว่าบ้านนี้เขาไปข้างนอกมา

ยายบอกยายขอแค่จกพุงแมวสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยทางฝั่งเจ้าของบ้านนี่นะ
เขายกมือไหว้คุณยายเลยบอกคุณยายซึ้งน้ำใจคุณยายมาก
คุณยายเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่เปรียบเสมือนแม่ของผมคนหนึ่งเลย นะ โอ้นี่

รักมาอยู่กับหมากับแมวมันตั้งเล็กเลยคุณ

อ่าแล้วก็ทำไมเขาให้ดูหมาแมวทำไมต้องไปลดน้ำอะไรด้วย

ถ้าไม่ลดตายใช่ไหม เออ ตายแน่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหมูฝ่าเขาจะมากลับมาก็เหนื่อย

กลับมาเขาจะได้ไม่ต้องทำคิดงี้ไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณครับ โอ้ย ยายผมไม่เคยคิดว่า อย่างยายเนี่ย
ผมจะเจอคนแบบยายเลย

กันมานานนาน เหมือนยิ่งกระถูกหวย
ยาย หาที่แบบโหไปที่ไหนก็ไม่

พี่บารเมศ พี่เคย ได้ยินไหมปกติเนี่ยรักแมวอยู่แล้ว

เพื่อนบ้านเนี่ยมันเหมือนการซื้อหวย

รางวัลที่หนึ่งเลยได้เพื่อนบ้านแบบนี้ผมบอกให้

เป็นหวยชุด จับไปเลยเต็มๆเนี่ยคุณยายน่ารักขนาดนี้ แล้วยายไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย เออหวยชุดเลยเนี่ย
เขาเหนื่อยเขากลับมาจากเที่ยวเขาก็เหนื่อยแล้วไม่ต้องมาทำยายทำ
ยายทำเอง ทาสแมวทั้งคู่ไง ครับ โอ้ยน่ารักอะ ใช่